รถมือสองชื่อดังได้ก่อเหตุรมควันฆ่ายกครัว
ครอบครัวตัวเองรวมห้าศพมีสุนัขอีกหก
ตัวที่นอนตายเกลื่อนห้องนอนไปด้วยนะครับ
ปัญหาจากเหตุหนี้สินเจาะประเด็นจากรายงานครับ

นี่คือสภาพศพของครอบครัวแป้นวงห้าศพที่นอนตายเรียงกันอยู่ภายในห้องนอนบ้านพักในตำบลจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
พร้อมด้วยสุนัขคู่ใจอีกหกตัวสังเวยปมหนี้
โดยผู้เสียชีวิตทั้งห้ารายคือนายกันตพลแป้นวงหรือเฮียตีเจ้าของเต็นท์รถกันตพลออโต้ในเมืองสองแคว
นางสุนิสาแป้นวงแม่เฮียตี นางสาวสุทธิพรแป้นวงพี่สาวเฮียตี นางยอดขวัญแป้นวงภรรยาเฮียตี
และเด็กชายรัชตะแป้นวงผู้เป็นลูกชาย
นอกจากนี้ภายในห้องยังพบสุนัขที่เลี้ยงไว้ถูกลมควันตายไปด้วย
ตำรวจสภ.เมืองพิษณุโลกรุดไปตรวจสอบพบหลักฐานเป็นยานอนหลับ
ยาแก้แพ้และเตาที่เอาไว้จุดรมควันซึ่งใช้เป็นทูตมรณะส่งวิญญาณของทุกชีวิต
เจ้าหน้าที่พอถอชันสูตรพลิกศพพบบนเตียงเป็นศพแม่เฮียตี
ข้างที่นอนเป็นศพพี่สาวเฮียตีที่ปลายเตียงเป็นศพของภรรยาที่นอนคู่กับลูกชาย
ขณะที่เฮียตีนอนตายอยู่ตรงประตูห้องน้ำภายในห้องนอน
เมื่อพนักงานสอบสวนตรวจสอบพยานหลักฐานทุกอย่างจนเป็นที่แน่ชัดว่าเป็นการฆ่าตัวตายไม่ใช่การฆาตกรรม
จึงนำศพส่งผ่าพิสูจน์ก่อนให้ญาติรับไปดำเนินการ
ส่วนปฐมบทแห่งความตายพบว่าสาเหตุมาจากปัญหาหนี้สิน
ตำรวจพบโน้ตบันทึกข้อความในโทรศัพท์ผู้ตายลงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ระบุข้อความตัดพ้อเรื่องค่าใช้จ่ายและหนี้สินที่ติดค้างไว้หลายล้าน อีกทั้งยังมีข้อความเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เขียนตัดพ้อแบบปลงๆว่าทั้ง สิบเอ็ด ชีวิตไม่อยากจะอยู่ต่อไปเพราะชีวิตหมดหนทางริบหรี่รอวันดับแสงทั้งหมดล้วนเป็นคำตอบไขปริศนา

นายธงชัยแป้นวงอายุหกสิบเอ็ดปีพ่อเฮียตีบอกว่า
ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับครอบครัวของลูกชาย
เพราะดูแล้วไม่น่าจะมีแรงจูงใจอะไรที่ต้องทำแบบนี้
ที่ผ่านมาก็ดูแลครอบครัวของลูกมาโดยตลอด
ทั้งเรื่องการเงินและความเป็นอยู่
โดยก่อนหน้านี้ได้ไปกู้ยืมเงินเจ็ดแสนบาทก็นำมาให้ลูกชาย

ขณะที่พยานแวดล้อมที่เป็นเพื่อนบอกว่า
ครอบครัวเฮียตีเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
ที่ผ่านมาผู้ตายไม่เคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น

ครอบครัวเฮียตีได้ไปหยิบยืมเงินจากคนรู้จักหลายล้านบาท
เมื่อปมหนี้ถาโถมเข้ามาทุกทาง
สุดท้ายจึงไม่มีหนทางสว่าง
ตัดสินใจตายยกครัวไปพร้อมกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน